คุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดนครแม่สอด
เขาสะกิดเตือนกันแล้วถามกันเธอโดนยังโดนยัง
ไอ้หัวขโมยสไปเดอร์แมนระวังให้ดีนะ นี่แหละครับ
คุณผู้ชม นี่แหละฮะ ตรงนี้แหละครับลงมาแล้วเห็นไหม
เห็นเป็นเงาเงาไหมกล้องวงจรปิดจะเห็นคนร้ายนะครับ
ลงมาจากฝ้าเพดานนะครับ ไปในร้านขายอาหารทะเลตลาดสดนครแม่สอดนะครับ
เขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก ดูเหมือนดูเหมือนเป็นคนต่างด้าว
อายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีแต่งตัวมิดชิดสวมหน้ากากอนามัยถือมีดปลายแหลมมาด้วย
พอเงยหน้าเห็นกล้องวงจรปิดตกใจครับตกใจแต่ตอนนั้นไม่รู้ทำยังไงแล้วก็
พยายามจะตัดสายกล้องวงจรปิดก็ทำไม่สำเร็จคราวนี้ก็รีบเลยครับ
เข้าไปที่เคาน์เตอร์เก็บเงินไปขโมยเงินสดมีสักประมาณห้าร้อยมั้ง
น่าจะผมเดาว่าน่าจะเก็บไว้ทอน ประมาณห้าร้อยบาทแล้วก็รีบปีน
เพดานออกไปทางทางเดิมใช้เวลาก่อเหตุประมาณสามนาที
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภแม่สอดนี่ครับนี่ครับรูนี้ฮะ
ช่องนี้ครับที่เขาเข้ามาแล้วก็ออกไป ตำรวจสภแม่สอดตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาดูลาดเหลาไว้ก่อนแหละ
พอสบโอกาสครับก็แอบปีนหลังคาขึ้นไปแล้วก็งัดแผ่นหลังคาออกนะฮะ
ทุบฝ้าลงมาเป็นรูเบอร์เลอร์เลยพอให้ตัวเนี่ยลงมาได้
พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้ช่วงนี้มันอารวาสเหลือเกิน
คุณตำรวจคุณนักข่าวขโมยทรัพย์สินอะไรมันเอาได้มันเอาหมดนะ
แล้วก็นะครับไม่ใช่คนร้ายที่มีพฤติการแบบนี้คนล่าสุดนะ
ที่น่าตกใจก็คือขโมยทุกอย่างผักสดไก่สดของกินของใช้ทุกชนิด
ที่ผมบอกไงมันเอาทุกอย่าง ขาเหล็กตั้งร่มมันยังเอาเลยนะครับ
ล็อกกุญแจไว้มันก็เอาไป แม่ค้าเหนื่อยใจเหลือเกิน
ไม่รู้จะหาวิธีไหนจะมาป้องกันทรัพย์สินตัวเองแล้ว
เชื่อว่ากลุ่มหัวขโมยน่าจะเป็นคนงานต่างด้าวที่หนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย
โอ้แล้วจับยากไง ขณะนี้ตำรวจเพิ่มความถี่ในการตั้งจุดตรวจแล้วนะครับ
แล้วจะเร่งสอบสวนหาคนร้ายนะครับที่ปีนเพดานลงมาคนนี้ให้ได้ครับ